บ้านเราเนี่ยก็จะเข้าสู่ยุคสังคมไร้เงินสดเข้าไปทุกทีแล้วนะคะ
คือสังเกตเห็นชัดเลยจากกรณีที่ธนาคารพาณิชย์ออกมาประกาศ
บอกว่าหลังจากนี้จะไม่มีการเก็บค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรม
ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินการเติมเงินการจ่ายค่าบริการต่างๆนะคะผ่านทางออนไลน์
ทีนี้เรื่องนี้ค่ะก็ส่งผลกับทางด้านผู้ประกอบการที่เขารับชำระค่าบริการ
ก็บอกว่าอาจจะต้องมีการปรับรูปแบบเพื่อที่จะรักษาฐานลูกค้าเก่านะคะ
มีการประกาศยกเลิกค่าธรรมเนียมการจ่ายบินเติมเงินโอนเงินผ่านออนไลน์เนี่ย
ซึ่งมีบริการในรูปแบบเดียวกันมากนักนะคะ
เพื่อรองรับการแข่งขันที่เกิดขึ้น
ในรูปแบบของบริการเสริมใหม่
แล้วจะได้เห็นกันภายในปีนี้เนี่ยแหละค่ะ ของการปรับตัวนะคะในระยะสั้นเนี่ยเราก็คงจะต้องนำเสนอในสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะว่า
มาที่บิ๊กซีเองเนี่ยมีบริการครบวงจรในการชำระนะคะจ่ายบิลหรือว่าบริการด้านอื่นๆนะคะแล้วจากนั้นปุ๊บลูกค้าก็สามารถจะจะมีความ
สุขได้กับการช้อปปิ้งกับสินค้าลดราคาพิเศษ แต่ในส่วนระยะยาวเองเนี่ยเราก็ต้องมองในการพัฒนาแพลตฟอร์มในส่วนของดิจิทัลในอนาคตค่ะ เพื่อรองรับลูกค้าในจุดนี้ด้วยค่ะ ปีนี้เราก็จะมีบริการเสริมใหม่ๆเนี่ยออกมาตอบโจทย์มากขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยในส่วนของผลิตภัณฑ์ด้านดิจิทัลเอง
ด้านบริการ เราก็มี plan ที่จะนำเสนอให้กับลูกค้าเช่นกันค่ะ

ลูกค้าก็บอกว่าแม้ว่าธนาคารจะยกเลิกค่าธรรมเนียม

ว่ายังจะใช้บริการรูปแบบเดิมอยู่

แล้วก็มองว่าการเสียค่าธรรมเนียม ห้า บาท สิบ บาท

แล้วก็ได้สิทธิประโยชน์อื่นตามมาอีกด้วยนะคะ
ก็ถือว่ามันเป็นบริการที่แบบว่าสะดวกสบายง่ายกว่าในการจ่ายบิล
คิดยังไงกับค่าธรรมเนียม
ก็ไม่แพงนะแค่ห้าบาท
ไอ้ตัวนั้นฟรีมันก็จริงนะครับแต่ว่ามันต้องกรอกเอกสารเยอะเลย
ผู้บริหารอย่างนางสาวสลินลาศรีหพันธ์
รองประธานกรรมการฝ่ายกิจการบรรษัทเอกชัย
เพราะว่าพฤติกรรมผู้บริโภคส่วนใหญ่
ก็ยังคงนิยมไปชำระในร้านค้าปลีกที่อยู่ใกล้บ้าน
ก็เลยทำให้เข้าถึงผู้บริโภคได้มากกว่า
รวมถึงลูกค้าส่วนใหญ่จะเข้ามาชำระพวกบินต่างเนี่ย
แล้วก็ช้อปปิ้งในจุดเดียวกันด้วยนะคะ
ผู้นำตลาดรายใหญ่ของธุรกิจรับชำระค่าบริการ

เรื่องของการปรับลดค่าบริการหรือว่ามีโปรโมชั่นใหม่อะไรออกมานะคะ
แต่อนาคตก็มีแผนที่จะพัฒนาช่องทางให้บริการผ่านออนไลน์
ผู้ให้บริการตู้เติมเงินบุญเติม
ก็เตรียมที่จะออกโปรโมชั่นเติมเงินผ่านตู้เติมเงินในไตรมาสที่สอง
รูปแบบจะเป็นการลุ้นโชคค่ะ
อันนี้แหละกระตุ้นให้ลูกค้ามาเติมเงินผ่านตู้เติมเงินมากขึ้นนะคะ
ส่วนธนาคารพาณิชย์ที่มีการประกาศยกเลิกค่าธรรมเนียมไปแล้ว
ก่อนหน้านี้ทหารไทยนี่คือนำมาเจ้าแรกเลยนะ
แต่อาจจะเป็นธนาคารไม่ใหญ่มากนักก็เลยยังไม่ส่งผลอะไร
แต่พอไทยพาณิชย์เอ่ยกสิกรบอกว่าจะปรับเปลี่ยน
พร้อมกับกรุงไทยกรุงเทพอันนี้คือส่งผลกระทบ

กำลังทยอยประกาศยกเลิกค่าธรรมเนียม
ไม่ว่าจะเป็นธนาคารธนชาติกรุงศรีอยุธยา
หลายฝ่ายก็คาดว่าไม่เกินสิ้นปีนี้นี่แหละ
ธนาคารไทยจะไม่มีค่าธรรมเนียม
ในการทำธุรกรรมผ่านออนไลน์อีกต่อไป
สิ่งที่ได้รับนี่คือประโยชน์ผู้บริโภคแบบเต็มเลยนะคะ